อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีกับคนนี้เลย
น้องปันเต็มฟ้าเรียนจบแล้วค่ะ

เรียนจบขนาดขั้นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะ
จากคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
แล้วก็กำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญบัติในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะก็เป็นวันซ้อมของสาวปันนะคะ
เธอก็ได้โพสต์ภาพที่ถ่ายคู่กับคุณพ่อปุ๊บันเจิด
ซึ่งใบหน้าบอกเลยว่าเต็มไปด้วยความสุขแล้วก็รอยยิ้มเลยค่ะ
แล้วก็ความภาคภูมิใจในตัวลูกสาวคนเก่งมากนะ

แล้วก็คนที่ดีใจที่สุดนะคงมองลงมาจากบนฟ้า
คนบนฟ้าที่ว่าก็หมายถึงคุณแม่แหวนของเธอนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็มีเหล่าฟอลลอเวอร์นะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความชื่นชม
ยินดีในความสำเร็จครั้งนี้ของสาวปันกันมากมายเลย
รวมถึงนักร้องสาวอย่างแก้มวิชญานีด้วยค่ะ

ทายาทดีว่ารุ่นใหญ่ตู่นันทิดาด้วยค่ะคุณ
ทุกคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเลยนะ
เป็นเราเราก็อยากแสดงความยินดีกันตรงนี้เลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ

คือทำงานในวงการไปด้วยแล้วก็แบ่งเวลาด้วย
คือตั้งใจเรียนเรื่องเรียนปันไม่ทิ้งเลย
กิจกรรมเป็นเลิศทุกอย่างเลยนะคะ